แล้วก็เราก็ได้เห็นพฤติกรรมของคุณเสกโลโซ
ที่เขาเฟซบุ๊กไลฟ์แบบต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ย
ก็มีบางมุมที่โอ้คนก็ไปต่อว่าคุณเสกโลโซ
ว่าเป็นอะไรทำไมเพี้ยนหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่พอมีคนไปไหว้เยอะเนี่ยทางครอบครัวคุณเสกก็บอกว่ามันอันตรายนะ
เพราะว่าพอคุณเสกเขาป่วยจริงเนี่ย
บางทีมันถึงขั้นซึมเศร้า
ถึงขั้นฆ่าตัวตายมันเป็นไปได้
แล้วเราก็เล่าไปแล้วว่าทางครอบครัวของคุณเสกเขาวางแผนกันเลย
ทางภรรยาเก่าทั้งลูกชายแล้วก็ทั้งแฟนคนปัจจุบันเนี่ย
โอ้โหวางแผนเป็นอย่างดีเอารถไปรับเลย
แล้วก็โอ้โหเอาตัวคุณเสกขึ้นรถไปโรงพยาบาลเพื่อไปรักษา
เพราะถ้าขอให้คุณเสกไปรักษาดีคุณเสกเขาก็ไม่ไป
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งคือคุณเสกแม้จะรู้ตัวเอง
แต่ก็ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ไปพบหมอแล้วก็มันมาถึงขั้นไหนแล้ว

คนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคุณอีฟเนี่ยคอยถ่ายภาพให้คุณเสก
ที่สุดแล้ววันนี้เราเพิ่งรู้ความจริงว่า
คุณอีฟเองเนี่ยเขาก็อยู่ในภาวะที่เขาลำบากใจ
ในการที่ต้องทำหลายอย่างในขณะที่อยู่กับเสกโลโซสองคน
แล้วก็ต้องติดต่อกับลูกชายของเสกแล้วก็อดีตภรรยา

คุณการอดีตภรรยาถึงขั้นบอกเลยว่าโอ้โหทึ่งคุณอีฟมากเลย
ที่อยู่กับคุณเสกโลโซได้แบบขนาดนั้น
แล้วก็สุดท้ายก็ช่วยวางแผนด้วยกัน
พาคุณเสกโลโซไปโรงพยาบาลนะคะ
คือหลายคนก็ถามมาว่าแล้วคุณเสกโลโซไปโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็จังหวะที่มีการนำตัวคุณเสกโลโซไปโรงพยาบาลเป็นยังไง
เพราะว่าเราไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดมากนัก

เดี๋ยวให้ลูกชายของคุณเสกโลโซเล่าให้ฟังนะคะ ให้รถ คนที่ไปอุ้มเข้าอะรถตู้ใหญ่ๆบอกว่าเป็นมูลนิธิว่ามามาบริจาคของอะไรพวกนี้ใช่ ไหมครับ ใช่เออเสร็จแล้ว ยามก็โทรไปหาพ่อทางไลน์เขาก็บอกให้เข้าเข้าไปแล้วก็ เสร็จแล้วก็เป็นทางพี่อีฟจัดการนั่นคือสาม มา มาเอาเงินบริจาค
คนที่เข้าไปไปเอาตัวเขาแล้วก็ล็อกเข้ามาในรถได้แค่นั้นแหละครับ เขามีท่าทีขัดขืน เขาก็เขาก็ตกใจอะค่ะเพราะว่าแบบเข้าไปถึงในบ้านอะนะคะเพราะเขาก็เข้าใจว่าเป็นเป็นมูลนิธิไป ก็มีแค่เหมือนแค่ขัดขืนเฉยๆแต่แต่เหมือนพอเขารู้ว่าเขา เหมือนสู้ไม่ได้เขาต้องไปเขาก็ยอม เนี่ยค่ะก็คือทางครอบครัวของคุณเสกโลโซ
เขาก็ไปออกรายการรายการหนึ่งนะคะ
เขาก็เลยให้สัมภาษณ์ด้วยกันนะคะ

เพราะว่าเขามีชื่อเป็นเจ้าของบ้านด้วย
แล้วเขาก็ร่วมกันกับทางคุณแม่

เรียกรถพยาบาลนำตัวคุณเสกไปรักษานะคะ

เนื่องจากถ้าคนอื่นจะไปเนี่ยไม่ได้
โดยบอกว่าช่วงนั้นมีช่วงที่เสกเขา
ขอรับบริจาคเงินไปช่วยเด็กอะไรพวกนี้ใช่ไหม

เขาก็เลยคิดวิธีการกันว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า

ปลอมเป็นคนที่จะมารับเงินบริจาค

คือลูกชายเล่าให้ฟังว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมคุณภาค
ก็เลยคิดแล้วว่าต้องพาไปรักษา

ปรึกษากับอีฟแฟนปัจจุบันของคุณเสก
ครั้งแรกเนี่ยสิบหกสิงหาคมพยายามนะ

ครั้งที่สอง สิบแปด สิงหาคมพยายามจนสำเร็จค่ะ

วางแผนว่าจะวางยานอนหลับ

แล้วก็หิ้วขึ้นรถไปโรงพยาบาล

เขาบอกว่าคือไปหาคุณหมอแล้ว
ปรึกษาคุณหมอว่าถ้าเกิดวางยาที่เป็นยานอนหลับ
ควรจะเป็นยาน้ำผสมน้ำให้คุณเสกดื่ม

ก็เลยเอ๊ะหรือเป็นยาสลบดีไหม
พอเป็นยาสลบปุ๊บคุณอีฟแฟนคุณเสกบอกไม่กล้า

กลัวจะอันตราย ใช่ใช่อันนี้ถูกต้อง
นะคะแผนแรกก็เลยอะล้มไป
สิงหาคมก็เลยพยายามใหม่
คุยกับทางนิติบุคคลทางหัวหน้ารอปภของหมู่บ้าน
ขอเข้าไปตอนแรกเขาไม่ให้เข้าใช่ไหมคะ
ครั้งที่สองเนี่ยขอเข้าไป
สุดท้ายเนี่ยก็สวมรอยเป็นรถมูลนิธิ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามารับเงินบริจาคนะ
เหมือนที่คุณเสกโลโซเฟซบุ๊กไลฟ์เอาไว้นะ
ก็เลยยอมพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย

ตัวลูกชายกับคุณการไม่ได้เข้าไป
คุณอีฟก็เลยจัดกงจัดการสุดท้ายขึ้นรถพยาบาลได้
ก็ประกบคู่สองคนใช่แล้วก็ล็อกเลย โอ้โหเนี่ยค่ะ

เบื้องต้นก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาเป็นโรคไบโบล่าเนี่ยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หนักเท่าแบบที่แบบพีคสุดก็คือตอนที่ไลฟ์นี่แหละค่ะ

ก็มาเห็นที่แบบน่ากลัวคือตอนที่ร้องไห้ผ่านไลน์นี่แหละค่ะ

ก็คือเหมือนเขาไปหาหมอครั้งสุดท้ายอะค่ะเมื่อปีที่แล้วแล้วหมอเขาบอกว่าเขาใกล้จะหาย
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตั้งแต่นั้นเขาก็เลยไม่ได้ไปหาหมออีกเลยก็ห่วงเขาเถอะทิ้งออกมาก็
คราวนี้ไม่มีเราก็ไม่รู้อัปเดตเหตุการณ์แบบไม่รู้อะไรเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะยอมรับว่าเครียดนะคะเพราะแบบก็ไม่ได้คุยกับใครเลยอะค่ะ

เพราะว่าหนึ่งก็คือบางทีถ้าเราคุยกับโทรศัพท์

โหเนี่ยคุณอีฟถึงขั้นบอกว่าที่ผ่านมา
เคยหนีคุณเสกไปหลายครั้งนะ
แต่สุดท้ายก็สงสารอดไม่ไหวกลับมาดูแล
ช่วงหลังเริ่มทนไม่ไหวเริ่มรู้สึกกลัว
ก็เลยติดต่อกับคุณการวิพากรอดีตภรรยา
เพื่อที่จะร่วมกันนำตัวคุณเสกไปรักษาที่โรงพยาบาล
ก็คุณการบอกว่านี่แบบโอ้โหนับถือน้ำใจของอีฟเลย
เพราะปกติเนี่ยไม่เคยสนใจผู้หญิงที่มาอยู่กับเสกเลย
แต่เห็นจิตใจของอีฟแล้วแบบโอ้โหคือรักเสกจริง
เพราะฉะนั้นถ้าหากเสกผ่านมรสุมชีวิตช่วงนี้ไปได้
จะยกเสกให้อีฟเลยคุณการบอก
ใช่คุณการบอกว่าถ้าตัวเองเป็นอีฟนะ
หนีออกจากบ้านเสกไปนานแล้ว อีฟทนมากๆที่ช่วยแบบนี้ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงคุณการดูนะคะ ครับ ครับ ไบโพล่าที่เขาเป็นตอนนี้มันหนัก เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันหนักแต่ว่ามันหนักจริงๆแบบหมอเขา confirm ได้ คือ คือมันอยู่ในขั้นสนุกสนานอยู่ไงคะ ขั้น mania หรืออะไรที่เขาเรียกใช่เขา
ก็เลยคิดว่าตอนนี้เขาสนุกเขาก็ไม่อยากจะหายจากไบโพล่าเขารู้ว่าเขาเป็นไบโพล่าแต่เขาแบบหนุกไงคนมาดูไลฟ์เป็นหมื่นเงี้ยเขาก็หนุกไง ระดับแบบ แย่เลยครับคือ
มีสามระดับครับก็คือหนึ่ง สอง สามเขาอยู่ระดับสุดท้ายระดับที่ สามครับ เขา เรียกว่า
แต่มันไม่ใช่ระดับที่เป็นโรคจิตเลยครับ
เป็นแบบอยากจะทำร้ายตัวเองอยากจะฆ่าตัวตายมันไม่ถึงนั่น
แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าไม่รักษามันเป็นถึงโรคจิตได้
โอกาสที่จะหายเป็นไปได้สิคะถ้าเขามีวินัยในการกินยา
แล้วก็พบแพทย์ตามนัดแต่ว่าโรคนี้ขอบอกว่ามันต้องพบแพทย์ตลอดชีวิตนั่นแหละค่ะ
เมื่อวานโทรเช็คที่โรงพยาบาลไม่มียาเสพติด
เนี่ยค่ะทางคุณการก็บอกว่าอาการหนักจริงนะคะ
แล้วก็ป่วยเป็นไบโพล่าเนี่ยคุณเสกป่วยมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็เข้าพบแพทย์แพทย์ก็บอกว่าอาการก็หนักแล้วนะคะ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยคุณเสกก็ไม่ได้รับงานมาประมาณหกเดือนแล้วอะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ส่งเงินให้ลูกมาสามเดือนแล้ว
หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็เลยอยากจะให้แฟนคลับให้กำลังใจ
แล้วก็ให้โอกาสหน่อยถ้าคุณเสกหายรักษาจนหายดีแล้ว
กลับมามีผลงานแล้วก็หวังว่าจะให้โอกาสคุณเสก
หวังว่าคุณเสกจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แล้วก็สามารถส่งเสียดูแลลูกดูแลครอบครัวได้เหมือนเดิม
รายได้ตอนนี้ก็มีแค่ค่าลิขสิทธิ์เพลงเล็กน้อยนะคะ
ก็คุณการบอกว่าแม้วิธีการนี้จะดูแย่หรือว่ารุนแรงบ้าง
แต่เพื่อช่วยเสกก็ต้องทำนะส่วนอีฟแฟนสาวนี่บอกว่า
ตอนแรกเนี่ยเสกก็ขัดขืนนะ ขัดขืนจนต้องมาช่วยกันอะ
จากประกบสองคนเนี่ยต้องมาสี่ห้าคนช่วยกันพาเสกขึ้นรถ
แล้วอีฟก็ตามไปด้วย การกับลูกชายไม่ได้ไป ใช่
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเสกจะแบบไม่ยอมนะ อีฟบอกว่าในตอนในตอนนั้นนะเสกได้ถามว่า
ใครส่งรถตู้มา ถ้าไปหาหมอแล้วไม่มีอะไร กลับบ้านได้เลยใช่ไหม
ทีแรกก็เหมือนจะไม่ยอมแต่พอเห็นอีฟตามขึ้นมาบนรถตู้ด้วย

ค่ะก็คือให้ผู้ชายสองคนที่อ้างว่าจะมาจากมูลนิธินะ
ทำทีเป็นประกบแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับคุณเสกสุดท้ายก็หิ้วไป
ไม่ไหวต้องสี่คนช่วยกันนำขึ้นรถไปนะคะ
ส่วนเจ้าของไข้ของคุณเสกนะฮะ ก็น้องเสือลูกชายบอกว่าเขาคือเจ้าของไข้
แต่เดี๋ยวต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วย
แต่ก็จะให้แม่ก็คือคุณการอดีตภรรยาเนี่ยเป็นผู้ดูแลแทน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของหมอ
ครอบครัวบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
เอาเป็นว่าเอาใจช่วยกันแล้วกันนะขณะนี้